พองูมันปรากฏตัวขึ้นมา
มันก็จะมีเรื่องความเชื่อเรื่องของตัวเลขมาเกี่ยวข้อง
นะฮะเอาไปดูมันมีหลายงูหลายตัวหลายอย่าง งูจอมตะกละควายแฝดสองหัวแปดขา
คืองูจอมตะกะตัวนี้กินควายแฝดสองหัวแปด

เห็นตามไหมเห็นตามมันต้องกับไฟกล้องไหม

หนึ่งเก้าเก้าทับสามสาม นะ เออ

กับการอยู่อาศัย เออดูดิของเต็มเลยเป็นบ้านของนายศักดิ์
นรงสมหวังตะบนสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
มันไปซุกอยู่ใต้โต๊ะคอมพิวเตอร์ แล้วที่สำคัญกำลังเขมือบคางคกอยู่
อ๊อกเข้าไปอยู่นะฮะเออกู้ภัยสว่างประทีปศรีเดชา
ระวังอย่างมากเพราะว่าแน่นอนงูจงอางมันงูพิษนะคุณใช่ค่ะงูนะฮะ
แป๊บเดียวก็จับได้ความยาววัดสักสามเมตร
เอาใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
เจ้าของบ้านก็เออเดี๋ยวเอาบ้านเลขที่ตัวเองแล้วกันเนอะ
ทับสามสามเนอะเผื่องูจงอางจะมาให้โชค

ไปต่อกันที่อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชเลยค่ะ
จงอางมาหางูเหลือมกันหน่อย
ตัวนี้ทั้งใหญ่ทั้งยาวยาว หกจุดสาม เมตร
หนัก ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลกรัมค่ะ
เลื้อยมาเขมือบหมูดินหรือว่าหมูหริง
สวนยางพาราของนายสิทธพรนาคสุวรรณ
บ้านเลขที่หกสิบสองทับสี่อยู่ในตำบลทุ่งสังค่ะ
งานนี้อาสามูลนิธิสัทธาสามัคคี

มาเลยนะคะช่วยกันจับเจ้างูตัวนี้
พอมาถึงเห็นงูเหลือมตัวขนาดน้องอนาคอนด้า

แล้วมันก็กำลังกินหมูดินตัวเล็กประมาณสิบกิโลกรัมลงท้องอยู่อะค่ะ
คือกู้ภัยเจองูใหญ่มาก็เยอะนะ
แต่เจอไซส์นี้เข้าไปมันก็ต้องมีพังงะกันบ้างอะค่ะ

งูเนี่ยถ้าถูกจับหรือว่าเจอรบกวนตอนกินอาหารอยู่
สิ่งที่มันทำคือขย่อนอาหารออกมาเพื่อที่จะได้หนีได้
ก็ต้องใช้เวลากันนานเหมือนกันถึงจะรวบเจ้างูตัวนี้ได้นะคะ
ชาวบ้านจดไปทั้งบ้านเลขที่หกสิบสองทับสี่
ดทั้งความยาว หกจุดสาม เมตรของงู
แล้วก็น้ำหนัก ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลกรัมของงูไปตีเลขกันเรียบร้อยแล้วจ้า

ว่าด้วยเรื่องของงูยังไม่หมดนะครับ
พาไปที่อำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานีบ้านนี้แหละค่ะ

บ้านเลขที่ แปดสิบสามทับสองนะคะ
เจ้าของบ้านก็คือนางสาวออนอุมาเกียรติเผานี่ค่ะนี่คืออะไร
นี่คืองูหลามค่ะมันเลื้อยเข้าไปในล้าวหาน
แล้วไปกินห่านหนึ่งตัวคุณดูที่ท้องมันนะ

คือคุณออนอุมาเล่าบอกว่าเลี้ยงห่านไว้สามตัว
งูตัวนี้มันกินไปหนึ่งตัวเหลือสองตัวก็รีบเลยค่ะ
รีบเข้าไปในล้าวหานแล้วไปคว้าอีกสองตัวนี้ออกมาจากล้าวได้สำเร็จ

ในสคริปต์ไม่ได้บอกยี่สิบห้ากิโลกรัม

ยี่สิบสี่จุดเก้า อ้าวคุณเป็นสามตัวไปอีก
ยี่สิบสี่จุดเก้า นะคะ ดูค่ะเหลือสองตัวลูกแม่

ยังไม่หมดนะฮะไปดูกันหน่อยเรื่องแปลกครับ
ลูกควายออกมาแฝดครับ
หัวติดกันมีสองหัวสองตัวแปดขาครับ

คราวก่อนนั้นก็มีทีนึงแล้วนะที่เป็นควายสองหัวแต่ตายใช่ไหม

ลูกควายตัวนี้เป็นของนายคูณหลาบุตรศรีอายุแปดสิบปีครับ
บ้านเลขที่เจ็ดสิบสามหมู่สอง
เป็นเจ้าของควายก็บอกว่าแม่ควายอายุสิบปีแล้ว
มันเจ็บท้องจะตกลูกเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
ก็เห็นแล้วขาลูกควายโผล่ออกมา
แต่ว่าตลอดทั้งวันลูกควายก็ยังออกไม่ได้
แม่มันก็จะตกแล้วมันก็คาอยู่อย่างนั้นนะฮะ
จนเมื่อวานครับประสุทธิ์อำเภอแล้วก็ชาวบ้านช่วยกันดึงออกมาแล้วกัน
โอ้โหพบว่าเป็นลูกควายแฝดตัวติดกันแบบนี้
นะครับทางด้านของพ่อเท่าคูณเป็นพ่อเท่าในหมู่บ้านก็บอกว่า
ทำอาชีพขายวัวขายควายมา
ขายมาเป็นสองร้อยตัวแล้วมานานมากแล้ว
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนไม่เคยเจอลูกควายแฝดเลย
ซึ่งก็จะยกซากลูกควายแฝดให้กับเพื่อนบ้านนำไปสตาร์ฟเอาไว้
เลขทะเบียนรถเขาก็มีแฝดนะ สี่ศูนย์ห้าห้า
มันก็แฝะโอ้อันนี้เขียนให้

เดี๋ยวก่อนคุณคือถ้าเยอะขนาดนี้ดิฉันเลือกไม่ถูกจริงนะคะ

เขาก็เอาสิ่งที่พบที่เจอเห็นทั้งหมดทั้งมวล
ก็ไปเขียนกันแบบนี้แหละให้คุณผู้ชมดูแล้วกัน

กไก่ททสี่ศูนย์ห้าห้าจังหวัดบุรีรำนะฮะ
แล้วก็ว่ากันไปเลขเยอะแยะมากมาย

รออีกแล้วเหรอ งวดที่แล้วก็เลขทะเบียนรถนะเราอะ

แปดเก้ามันออกเจ็ดเก้า
แต่นิดเดียวก็คือไม่ถูกไงเสียดาย
เอาปิดท้ายกันที่นาทีการตกลูกของช้างพังน้ำอ้อยกันหน่อย
แม่ช้างนักแสดงประจำสวนนงนุษย์พัทยา
พระนี่

เออสะบัดสะบัดเอาเอาน้ำค่ำออกมาสะบัดสะบัด

นะฮะออกมาตอนตีสองห้าสิบนาทีของวันที่สองพฤศจิกายนโอ้ตาแป๊วทีเดียว
ลูกช้างเผือกเป็นลูกช้างเผือกด้วยนะ
ขออภัยลูกช้างเชือกใหม่คุณผู้ชมผมตาลาย

เป็นลูกของพังน้ำอ้อยอายุสิบสองปี
แล้วก็พลายเบิร์ตอายุสามสิบเจ็ดปี
ลูกช้างเชือกที่เก้าสิบของสวนนงนุษย์แล้ว
เชือกที่เก้าสิบนะฮะและเป็นเชือกที่สี่

เมื่อวานตอนเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีครับ
สวนนงนุษย์ก็จัดพิธีรับขวัญให้กับช้างพลายแรกเกิดนะฮะ
ก็มีควานช้างมีพนักงานร่วมพิธี
นิมนต์พระครูเกษมกิติโสพลเจ้าอาวาสวัดสามัคคี
บรรพฤษไปสวดชัยมงคลคาถา
แล้วก็เจิมหน้าผากรับขวัญลูกช้างด้วยนะครับ
อันนี้ตัวเลขก็มากมายทีเดียวนะครับ
ก็นำมาฝากกันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
พาไปหลายที่ต้องปังสักที่นะคะแต่ว่า